ผู้ชมพูดถึงเรื่องของการถ่ายรูป
เขาบอกว่าที่นี่โด่งดังมาแบบชั่วข้ามคืนเลย
นักท่องเที่ยวแวะมาดูแวะมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมาก
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ตามมาตามมาจ้ามาที่นี่เลยบ้านเดืองงกเหนือนะคะ
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลขัวมุงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นหมู่บ้านเล็กของอำเภอสารพีนะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นชุมชนที่มีชื่อเสียงแบบชั่วข้ามคืน
เพราะมีการร่ำลือกระหึ่มเลยในโลกโซเชียลว่า

เป็นภาพวาดสามมิติบนกำแพงบ้านของคุณสง่าอุ่นเตจะ
หรือลุงเปี๊ยกอายุห้าสิบห้าปี
เปี๊ยกเนี่ยเขาเป็นอดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจ
แต่ว่าเขาเกษียณอายุไปแล้วนะคะคุณ
คุณดูมีภาพแบบเยอะแยะมากมายน่ารัก
แล้วคุณลุงเนี่ยลุงเปี๊ยกเขาใช้เวลาว่างในช่วงโควิดอะ

วาดรูปกำแพงเป็นสามมิติ

ใช้เวลาวาดทั้งกลางวันกลางคืนวาดติดต่อกันถึงหกเดือนคุณชนะ
วาดไปเลยเนี่ยกำแพงบ้านตัวเองไม่ได้ไปรบกวนคนอื่นด้วยนะ

พบนกำแพงรอบบ้านยาวกว่าสามร้อยเมตร
ซึ่งอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีภาพหลากหลายเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพสัตว์ต่างอย่างเสือ
ไดโนเสาร์อันนี้ปลาหมึกนี่ปลาหมึก
มีฝูงปลาทะเล ด้วยและอันนี้อันนี้เตา หมูกระทะก็มี บอกเลยว่ามันสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมาก เฮ้ยผมชอบอันเนี้ยโอ้โฮ เออ
จนแบบใครที่มาเห็นก็ต้องขอมาถ่ายภาพอวดลงโซเชียลกันหน่อยใช่ไหม
แล้วยังไม่พอนะคุณนอกจากถ่ายกันในหมู่บ้านแล้วเนี่ย
คนนอกหมู่บ้านที่รู้เขาก็มาเที่ยวอยากเห็น
ขอมาดูหน่อยรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เห็นในโซเชียลแล้วอยากมาดูให้เห็นกับตา
เขาก็มากันอีกมากมาย ต้องบอกงี้คุณจากชุมชนที่เงียบเหงา ไดโนเสาร์
ไม่มีใครรู้จักแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะคุณนะ
กลายมาเป็นสถานที่ที่ต้องไปสักครั้งในชีวิตคุณนึกออกไหม
และวันเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยมีการจัดงานคล้ายกับถนนคนเดินเลยค่ะ
เป็นเหมือนการสร้างเศรษฐกิจให้คนในหมู่บ้านด้วย
เปี๊ยกเนี่ยคนนี้ค่ะคนที่วาดคุณลุงเปี๊ยกวาดเองหมดเลย
เปี๊ยกเล่าให้ฟังว่าช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
เขามีโอกาสคิดค้นวิธีการทำงานศิลปะบนกำแพง
แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขาอยากจะช่วยเหลือชุมชนตัวเอง
เขาก็พบว่านี่แหละสิ่งที่สามารถช่วยเหลือชุมชนได้อยู่ที่ตัวเรา
เขาก็เลยหารือกับคนในครอบครัวเพื่อที่ว่า
จะใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ในการช่วยเหลือพัฒนาชุมชนและสังคม
ลาออกจากการที่ทำมาหันมาทำงานศิลปะแบบนี้
และสุดท้ายมันก็สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนจริง
ตอนนี้ชุมชนตรงนี้กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่แบบนักท่องเที่ยวรู้จัก

สุนัขตัวนี้น่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วนะ
เพราะว่ามีภาพของตัวเองขึ้นอยู่บนกำแพง

มดตัวนี้ก็คือถ่ายจากมดข้างบ้านของลูกเปี๊ยกที่เดินผ่าน

มันเดินผ่านทุกวันแต่ลุงจำไม่ได้ตัวเดิมเปล่า

เอาแต่อย่างนี้ผมชื่นชมจริงนะลุงเปี๊ยกใช่ไหม ลุงเปี๊ยก
อยากให้ทุกชุมชนในประเทศไทยมีคนแบบลุงเปี๊ยงเนี่ย
จะได้ช่วยกันพัฒนาทำให้แต่ละชุมชนมีจุดขายของตัวเอง
สุดยอดเลยแล้วตอนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะ
ไปเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะไปดูกันนะคะ